บานต่อหน้าไฟต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าคลิปที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เป็นคลิปของจริงไม่มีการตัดต่อหรือเพิ่มเติมใดเข้าไปในคลิป
คลิปครับ คลิปวิดีโอที่ผมไปเฟ้นหามาจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ผมได้มาประมาณ สองถึงสาม คลิป ย้ำนะครับว่าเป็นคลิปที่มาจากโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีการแต่งเติมใดๆทั้งสิ้น นอกจากการเอาไปซูมให้มันชัดเจนแล้วก็ปรับแต่งสีให้คุณดูชัดขึ้นนะครับผม
สาเหตุที่ทำไมเราถ่ายจากกล้องใหญ่ไม่ได้ เพราะว่ากล้องใหญ่เมื่อคืนนี้ ตั้ง standby ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสี่ครึ่ง ฝนตกครับผม
พอเขามาปุ๊บ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ผมพยายามเฟ้นหาหลายต่อหลายคลิป ผมเจออยู่ สองสาม คลิป
แล้วเดี๋ยวคุณดูกันว่า มันคืออะไร
อยากให้เห็นกับตาตัวเอง
สาบานต่อหน้าไฟต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ว่าคลิปที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เป็นคลิปของจริง
ไม่มีการตัดต่อหรือเพิ่มเติมใดๆเข้าไปในคลิป
นอกจากการปรับแต่งสีและซูมเข้าไปให้เห็น
จะมีอีกนะ อ่าแล้วถ้ามาแล้วเดี๋ยวมาอีกเพียบเลย มีถ้ามาแล้วมา
ตามลงมาเรื่อยๆนะ เออเมื่อกี้ผมหันตาแล้วเขาเขาบินไปเห็นกล้อง เขาบินนี่ครับนี่ อ๋อ

โอเค เครื่องบินเครื่องบิน
สองลำสองลำสองลำ สองลำสองลำ
สองลำ สองลำสองลำสองลำ
แต่ตอนตลอดมือความมีความเสี่ยงเพลิก

คุณเบนซ์อาปาเช่ก็ได้เชิญหลาย ๆ เพจ

ใช่คุณเบนซ์ก็ไปด้วยก็มีพี่ๆวงเพกาว
แล้วก็มีพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ

ก็ขับรถไปที่จังหวัดน

นายก ครับ ค่ะ ก็คืออ่าสถานที่ไปเป็นอะไรคะเป็นเขาหรือเป็น เอ่อ

อ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะมีลาน

ย่อมๆเงี้ยแล้วก็ไป

แล้วก็มี ทีมงานของทาง

เชิญอาจารย์หลายๆท่านมาแล้วก็มีการจุดธูป

ครับ แล้วรู้ได้ไงคะว่าวันนั้นมันจะมีแบบ ยู เอฟ โอ มา รู้ได้ยังไง

ทางผมแล้วก็พี่ท็อฟฟี่เนี่ย จะพยายามนั่งสมาธิเพื่อเป็นการสื่อกับเขา
แต่ว่าเราเราไม่ได้สามารถที่จะว่า สื่อสารได้ทางแบบเราสื่อสารได้ทางเดียวว่างั้นเถอะ
แบบ พยายามนั่งนั่งจิตเพ่งจิตถึงเขาส่งกระแสจิตถึงเขาว่า
อยากอยากจะเชิญท่านมานะอยากให้ท่านมาให้ปรากฏให้พวกเราเห็นนะแบบ
ให้ทุกคนได้เห็นว่าท่านมีอยู่อะไรเงี้ย
แต่เราไม่สามารถที่จะรับเขาได้ คือยังไม่สามารถคุยทางโทรจิต
คล้ายๆแบบพี่พีททองเจือเงี้ยครับ
ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นต้องแบบลึกหน่อยต้องแบบพัฒนาจิตเราให้แบบนิ่ง
ส่งได้รับได้ ตอนนี้เราส่งได้อย่างเดียว
แล้วก็ตั้งใจที่จะส่งหาเขาแล้วก็เฝ้ารอ

ก็คือก็คือบอกเขาผ่านการนั่งสมาธิ

อันดับแรกจุดธูป สิบหก ดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาว่า
วันนี้เราคณะศิลปินหรือว่าใครก็ตามเนี่ยมาทำตรงนี้เนี่ย
ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดขออภัยท่าน

ไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝนอะไรต่างๆเนี่ย

อืม แล้วก็ที่ไปถ่ายมาก็เจอเป็นแบบ
วันนั้นเนี่ยมาประมาณสี่ลำ
แต่ว่าที่เป็นที่เห็นชัดๆกัน

แต่วันนั้นผมไม่ได้เห็นคนแรกมีน้องไอเดย์ไอเดย์ทุก
เห็นคนแรกสะกิดมองเอ้ยพี่มาแล้วตรงนั้นทุกทีผมชอบเห็นคนแรกผม นั่งสังเกตการณ์แต่ว่าวันนั้นน่ะฝนตก
คืออย่างนี้ เรียกประมาณเรียกท่านประมาณนั่งเริ่มนั่งสมาธิประมาณ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งอะไรเงี้ย
ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
เขาจะโผล่เขาจะโผล่มาประมาณตีสี่ครึ่งแต่วันนั้นน่ะ
ตีสี่เป๋งปุ๊บ ฝนตก
แล้วทีมงานที่เอากล้องไปก็ต้องเก็บกล้องเก็บไฟอะไรไปก่อน
ก็เลยกล้องใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายภาพเขากลัวอุปกรณ์จะเสียหาย
แต่พวกเราก็ยังนั่งนั่งอยู่ เพราะว่าฝนตกไม่เยอะ
แล้วท้องฟ้าก็ยังแบบ พอจะเห็นดาวอยู่บ้าง
สักพักก็ตีสี่ครึ่งพี่ท็อฟฟี่ก็ตั้งนาฬิกาปลุก
ตีสี่ครึ่งเป๋งปุ๊บ อะ ก็ยังไม่มา
เริ่ม เริ่มมีหลายๆคนก็เริ่มแบบง่วงแล้วก็กลับ
เริ่มลุกกลับเหมือนเหมือนแบบ เหมือนแบบถอดใจ
ครับเพราะว่ามันค่อนข้างนานเนาะตั้งแต่เที่ยงคืนกว่า
จนถึงแบบตีสี่ครึ่งไม่มาก็กลับดีกว่า
หลังจากนั้นนะฮะ ผมก็ไม่ยอมแพ้แล้วผมตั้งใจมากผมแบบอยากให้คนอื่นได้เห็น
คนที่แบบหลายชีวิตมากที่มาประมาณ ยี่สิบ คนเกือบ สามสิบ คน
ผมอยากให้เขาเห็นผมเลยนั่งต่อกับพี่ท็อฟฟี่
นั่งแบบตั้งใจเพ่งสมาธิตั้งใจมาก
จนสุดท้ายประมาณตีสี่ห้าสิบ นั่นแหละก็ลำแรกก็มา
โหบินแบบลำใหญ่มากสวยมากแล้วก็บินเป็นลายแบบ ชัดเจนชัดเจนมาก

แล้ว ก็ ใช่ครับ แล้วล่าสุดได้พี่ท็อฟฟี่ก็ให้ทีมงานอะ ไอไอไอที่ ลงในไอจีป่ะคะ
ใช้เทคนิคทางภาพซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ปรับแสงให้มันเห็น

จริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาส่งภาพแล้วก็คลิป

ครับ เราตกใจเลยไหมคะแบบว่าเจอแบบสี่ลำเลย
คือเราไม่ตกใจเพราะก่อนหน้านี้เราเคยเจอมาบ่อยอยู่แล้ว
แต่ว่าครั้งนี้มันค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจนขึ้นคือมันเหมือนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อาจจะด้วยด้วยความที่ว่า คนมากขึ้นกระแสจิตมันรวมพลังสามัคคีกันมากขึ้น
ก็เลยส่งถึงเขาเขาก็เลยมาเพื่อยืนยันแบบชัดมาก
คือแบบ คือบินอย่างเงี้ยเลยครับ บินให้เห็นแล้วก็เราก็คิดว่าเครื่องบินไม่ใช่
คนอื่นอาจจะคิดว่าเป็นว่าเป็นเครื่องบินแต่เรารู้ว่าเป็นเขาลักษณะการบินเป็นเขา
แล้วก็ อีกฝ้าหนึ่งก็จะมีเครื่องบินบินมา อันนี้คือเครื่องบินจริงๆ
ก็บินมาเหมือนให้เปรียบเทียบเหมือนเขาบินมาเปรียบเทียบว่านี่เขานะ อ่านี่เครื่องบินนะ
เครื่องบินจุดต่างก็คือจุดเขาจะเล็กกว่า และเขาจะมีไฟกระพริบ ขาวสลับแดง
แต่ว่าของเขาจะเป็นไฟมานิ่งๆ คล้ายๆไฟแบบ คล้ายๆเรามองดาวฤกษ์สักสักดวงหนึ่ง
ที่มันกระพริบกระพริบอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าจะดวงใหญ่หน่อยใหญ่กว่าเครื่องบินนะฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็ พอซูมภาพเข้าไปเท่านั้นแหละฮะ ก็ลักษณะเป็นลำครับก็ ไม่แน่ใจรูปทรง
อาจจะเป็นรูปทรงจานบินแหละแต่ว่าตรงใต้ท้องเขาจะมีแบบคล้ายๆดวงไฟรอบๆอย่างเงี้ย ครับ
ก็คือฟังดูก็คือมันเป็นการเชื่อมโยงกับศาสนาแบบนั่งสมาธิกับ วิทยาศาสตร์นะคะเอ่อใช่ครับ
ใช่ครับก็ ศาสนา ศาสนาไหมนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าในเรื่องศาสนาพุทธของเราเนี่ย
สอนให้คนเราทำความดีแล้วก็นั่งสมาธิทำบุญอะไรเงี้ยครับ
ผมคิดว่าการสื่อสารที่ดีแล้วก็เร็วที่สุดอาจจะด้วยทางจิตของเราเนี่ยนะ
มันเดินทางเร็วแล้วก็ไกลอาจจะไกลถึงเขาได้โดยโดยไม่ยาก
ค่ะ แล้วเราจะมีภารกิจไปต่ออีกไหมคะแบบไปดู ครับ

ใช่ครับก็มันจะเป็นงาน

หาเงินไปบริจาค ให้กับโรงพยาบาลหรือซื้ออุปกรณ์การแพทย์อะไรเงี้ยครับ
เราจะทำแบบนี้แล้วหลังจากทำกิจกรรมนั้นเสร็จ
เราก็จะมาชวนกันดู ยู เอฟ โอ นั่งสมาธิกัน
แล้วผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะน่าจะได้เห็นนะกันยายนที่จะถึงนี้อ๋อ
ถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญสื่อมวลชนไปสังเกตการณ์
ได้ที่ ที่ที่ไหนคะที่ระนอง ครับ เอ่อระ
นองก็เป็นรีสอร์ทของโกป้อมนะ
โกป้อมก็เป็นผู้ใหญ่ที่นับถือก็เคารพ
เขาก็เมตตา สถานที่ครับ ก็จังหวัดระนองกันยายน
นี่นะครับ ดิวอยากบอกคนที่ไม่เชื่อไงบ้างไหมคะแบบ

ไม่อยากจะไปบังคับความเชื่อใครมากมัน
ถ้าคุณไม่เจอเอง คุณก็คงไม่เข้าใจ
วันก่อนๆที่ผมยังไม่เคยเจอผมก็ไม่เข้าใจ
จนเราได้มาเข้าใจแล้วเราได้เจออะไรที่มากขึ้นมากขึ้น
ผมก็เฮ้ยเชื่อเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะเป็น สิ่งมีชีวิตแค่แค่เผ่าพันธุ์เดียวบนระบบสุริยะแห่งนี้ครับ
เพราะว่าเรายังไม่สามารถเดินทางรอบจักรวาลเราได้เลย
เรายังไม่สามารถไปถึงเขาได้ แต่ว่าเขาสามารถมาถึงเราได้
แสดงว่าเขา ก้าวนำเราไปแบบหลายก้าวมากอะไรเงี้ยผมก็
อยากบอกอะไรเหรออยากบอกว่าถ้ามีโอกาสอะ อยากจะลองชวนมาดูกันพิสูจน์กันดีกว่า
ถ้าเกิดได้เห็นกับตาแล้วอาจจะเชื่อ
อย่าอย่ามองพวกผมว่าพวกผมแบบบ้าหรือว่า ไปทำอะไรมั่วสุมไม่ดีกัน
บางคนพูดแบบเสียเสียหายหายพวกผมแบบไปเมาไปเล่นยาไปอะไรกันเนี่ยโห

พวกผมนั่งสมาธิกันจริงจังแค่ไหน

แต่ว่าพวกคุณพูดแบบโหทัวร์ลง
แบบว่าผมบ้าผมเมาผมไปมั่วสุมอะไรกันอะ
โอ้โห ระวังนะฮะมันข้อความเหล่านี้เดี๋ยวนี้มันอันตราย
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนอย่างหม่อมถนัดแดกนะ

ค่ะ อะก็เอาเป็นว่าถ้าใครไม่เชื่อก็ลองมาพิสูจน์ด้วยกันเนาะ ค่ะ อ่า ครับต้อง ใช้วิจารณเอ่อวิจารณญาณนิดนึง ครับ อืมค่ะ